จากคดีใหญ่คดีชิงทองลบบุรีนะครับ

เพราะตอนนี้ตำรวจก็ยังคงต้องรวบรวมทั้งวัตถุพยาน
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่าง
เพื่อการส่งฟ้องแล้วก็ยังต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เราก็ไปติดตามชีวิตของครอบครัวต่างด้วยนะครับ
โดยเฉพาะครอบครัวของน้องกวางพนักงานร้านทองที่เสียชีวิต

ก็เดินทางไปที่ห้างโรบินสันลบบุรีกันแต่เช้า

เพื่อไปเชิญดวงวิญญาณของน้องกวาง
คือเขาบอกว่ากลับมาที่นี่อีกครั้ง
เพราะจะมาเชิญดวงวิญญาณของน้องกวางอีกครั้ง
คือก่อนหน้านั้นได้เชิญดวงวิญญาณไปแล้วรอบหนึ่งนะ
แต่ปรากฏว่ามีคนฝันถึงน้องกวาง

เพื่อนของน้องกวางฝันถึงน้องกวาง
บอกว่าน้องกวางมาเข้าฝัน
แล้วบอกว่ายังอยู่ในที่มืดยังอยู่ที่ร้าน
ไม่ได้ไปไหน หิวข้าวด้วยนะครับ ยังหิวโหยด้วย

พ่อแม่พี่ชายแล้วก็สามีครอบครัวของน้องกวาง
นางสาวธิดารัฐทองทิพย์เนี่ยนะครับ
ก็เชิญพระมาที่นี่ฮะนิมนต์พระมาที่ร้านทองแห่งนี้นะครับ
เชิญดวงวิญญาณของน้องกวางเพื่อจะกลับบ้าน

เพื่อความสบายใจของครอบครัว
แล้วก็เชื่อว่าการทำพิธีครั้งนี้
ก็จะทำให้ดวงวิญญาณของน้องกวางเนี่ย
ได้กลับบ้านแล้วก็ไปสู่สุขติจริงนะครับ

มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชน

ร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์ บอก
ว่าจากการที่ได้ฟังแถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ยังติดใจและคาใจโดยเฉพาะเรื่องของ
การใช้อาวุธปืนยิงลูกสาวของเขา

เขารู้ดีถึงการใช้ปืนว่ามันเป็นยังไง
ปืนที่คนร้ายใช้ไม่ได้ปืนไม่ได้เป็นปืนออโต้

อะไรที่ไปติดไปขัดแล้วมันทำให้ยิงออกไปได้หลายนัด

ไกลปืนมันไม่น่าไปโดนถุงมือติดได้
เพราะถุงมือมันก็เป็นถุงมือที่แนบนิ้ว

ดังนั้นฟังเสียงคุณพ่อที่ไม่เชื่อ
คำให้การของผู้ต้องหาหน่อยครับ
ไกลปืนเนี่ยเวลา กระสุนเข้ารังเพลิงไปแล้วเนี่ย
ยิงนัดที่หนึ่งไปแล้วนัดที่สองไกลปืนมันจะอ้า

เพราะถ้าเราดึงคันล้างลูกเลื่อยมาเนี่ย

แล้วเขาปืนที่นี่ไม่ใช่ปืนอัตโนมัตินะครับ
มันต้องเหนียวไกลถึงจะออกปั้ง
แล้วเหนียวไกลปั้ง มันไม่ใช่อัตโนมัติปื๊ดไปได้

เพราะว่ามันไม่ใช่คนรู้สึกผิดแน่
แล้วยังไปมีหน้าตาทำหน้าตาไม่เหมือนไม่รู้สึกรู้ร้อน

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับเมื่อวานนี้
ทางด้านของพลตำรวจตรีจีรพบภูริเดช

รัดสอบปากคำพยานส่วนที่เหลือให้ครบถ้วน

จากจะต้องรอสอบปากคำพยานส่วนที่เหลือแล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรอผลตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ที่เจ้าหน้าที่ตามเก็บมาได้จากจุดต่าง
ที่คนร้ายทิ้งไว้หลังก่อเหตุนะครับ
เช่นจากหมวกไหมพรมหรือเสื้อผ้าที่ใช้ขณะก่อเหตุ
ผลตรวจอาวุธปืนของกลางแล้วก็กระสุนปืนนะครับ
จากนั้นถึงจะนำทั้งหมดเข้าสู่สำนวนการสอบสวน
ก่อนจะตรวจสอบอีกครั้งว่ายังมีอะไรขาดตกบกพร่องบ้างนะ
ก่อนที่จะส่งสำนวนให้อายการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปนะครับ
มีรายงานออกมาว่าการสอบสวนนายประสิทธิชัย
ก็ให้การรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่ยังได้ถามอีกด้วยนะครับว่า
ทองคำที่ปล้นมาเนี่ยจริงแล้วคิดไว้ไหม

เพราะผู้ต้องหาเป็นครูไม่น่าจะรู้จักแหล่งขายใต้ดิน
ผู้ต้องหาตอบว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไร

เพราะหากนำออกไปขายต้องถูกจับแน่นอน
ก็เลยต้องเอาไปซ่อนไว้ก่อนนะครับ
ส่วนกรณีหาวัตถุพยานที่สำคัญ
ก็คือลำกล้องปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ท่อเก็บเสียง
ตอนนี้เป็นสองส่วนที่ยังหาไม่เจอ

นำไปโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตอำเภอเมืองสิงห์บุรี
ทีมนักประดาน้ำของกองบังคับการตำรวจน้ำ
ลงไปดำค้นหาอย่างต่อเนื่อง

เนื่องจากพื้นผิวใต้น้ำเต็มไปด้วยก้อนหิน
มีซอกมุมเยอะทำให้การงมค้นหายาก
แล้วก็เป็นไปได้ว่าผู้ต้องหาอาจจะโกหก
เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องมือตรวจจับโลหะ

แต่ถึงแม้จะค้นหาหลักฐานทั้งสองชิ้นยังไม่เจอนะ

เนื่องจากยังมีหลักฐานอื่นที่สามารถ
รองรับผลทางคดีได้ชัดเจน

เรื่องของวัตถุพยานเรื่องของการส่งฟ้องต่อนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของตัวผู้ต้องหาบ้าง
ไปนอนคุกแล้วเป็นยังไงบ้าง
นายประสิทธิชัยคือก็อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ซึ่งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
อย่างนายกริจกระแสทิพย์ก็บอกว่า
เมื่อวานนี้เข้าไปตรวจเยี่ยม
ไปคุยกับนายประสิทธิชัยในเรือนจำ
ก็ต้องไปแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตข้างใน
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบเท่าที่ได้พูดคุยนะคะ
ปรากฏว่านายประสิทธิชัยก็เริ่มปรับตัวในเรือนจำได้บ้างแล้ว

แล้วนายประสิทธิชัยเนี่ยก็บอกบอกว่ายอมรับกรรมที่ตัวเองก่อมา
แต่ก็เป็นห่วงเรื่องอารมณ์ของผู้ต้องขังรายอื่นค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีการลอบทำร้ายตอนที่นายประสิทธิชัยเผลอ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการแยกนายประสิทธิชัย
ไปอยู่ที่แดนแรกรับอยู่ที่ห้อง สิบเอ็ด
ในนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุ
เป็นแดนแรกรับสำหรับผู้ต้องขังใหม่
แล้วก็มีนักโทษที่เป็นนักโทษชั้นดีสองราย
คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของระดับความเครียดของผู้ต้องหาเจ้าตัวเป็นยังไงคุณ?
เจ้าตัวนี้นะคะไม่มีอาการเครียดมากนัก
โดยนักจิตวิทยาของเรือนจำประเมินสภาพจิตใจทุกวันนะคะ
นอกจากนี้นักจิตวิทยายังให้ทำแบบประเมินสภาพจิตใจความเป็นอาชญากรด้วย
กับจัดกลุ่มว่าเป็นผู้ต้องขังประเภทไหน
นี่เป็นไปตามกระบวนการคัดกรองนะคะ
ส่วนการพิจารณาย้ายไปอยู่แดนอื่นหลังจากนี้เนี่ยต้องดูเป็นวันต่อวันไป
เพราะว่าการจัดกลุ่มมันต้องจัดกลุ่มนะ
เป็นผู้ต้องหาชั้นเลวอันนี้ขออภัย
มันเป็นคำของการจัดกลุ่มจริงชั้นเลวหรือว่าเดรัชฉานอะไร
คืออันนี้เรื่องนี้ทางกระทรวงยุติธรรมเขาบอกไง
บอกว่ามีการสั่งการให้กรมราชธรรมจำแนกกลุ่มนักโทษออกเป็น สาม กลุ่มใช่ครับ
มีคำจำกัดความง่ายๆ คือกลุ่มที่เลวมากแย่มาก

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มนักโทษธรรมดาทั่วไปจะเรียกว่ากลุ่มขุนแผน
แล้วก็กลุ่มนักโทษที่เป็นคดีไม่อุกชะกัน
เขาจะเรียกว่ากลุ่มเทวดาตกสวรรค์
ซึ่งอันสุดท้ายจะพ้นโทษเร็วกว่ากลุ่มอื่น
ทีนี้ก็ต้องดูค่ะว่ากลุ่มเดรฉานที่บอกว่าเป็นนักโทษเลวมาก

แล้วถ้าเกิดว่าได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อครบกำหนดแล้ว
จะต้องติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยนะคะ

ใช่ครับแล้วเมื่อวานนี้ทางพ่อแม่และภรรยาของผู้ต้องหา

โดยมีการซื้อของจากร้านค้าสวัสดิการ

อาจจะทำให้สภาพจิตใจของผู้ต้องหาดีขึ้นนะครับ

บอกว่าภรรยาของผู้ต้องหาเครียดหนักลาออกจากการเป็นครู
แล้วก็เคยเสียอกเสียใจกับการที่เคยแท้งลูกแฝดไป
มันเป็นข่าวออกมาดังนั้นเราก็ต้องไปดูทางครอบครัวของผู้ต้องหาด้วยนะครับ
โดยเมื่อวานทีมข่าวก็ไปที่ทั้งโรงเรียนของครูปอย
แล้วก็ไปที่บ้านพักของครูปอยนะครับ

โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้วครับ
แต่ผู้มนวยการและก็รองผู้มนวยการโรงเรียน
เดินทางเข้ากรุงเทพมนครเพื่อรายงานเหตุการณ์ทั้งหมด
ต่อต้นสังกัดคือสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ
ทั้งนี้ผู้บริหารเปิดเผยบอกว่าครูปอย
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นครูอัตราจ้างสอนวิชาคอมพิวเตอร์
ได้ลาออกไปแล้วจริง
หลังจากที่ปรากฏข่าวสามีถูกจับกลุ่ม
และทางสถานศึกษาก็ไม่สามารถติดต่อครูปอยได้เช่นกัน
ไม่รู้ว่าครูปลอยไปอยู่ที่ไหน
เนื่องจากไม่ได้มีบ้านพักภายในสถานศึกษา

แต่ทีนี้ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักของครูปอย
ซึ่งบ้านพักปิดเงียบคล้องกุญแจไว้
คนใกล้ชิดให้ข้อมูลบอกว่าครูปอยอยู่ในการโศกเศร้า

เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทั้งเรื่องที่สามีไปทำเอาไว้
ต่างคนต่างนั่งกอดคอกันร้องไห้
เขาบอกคนในครอบครัวของครูปอยเนี่ยนะ
แล้วก็ยังมีคลิปต่างที่มันปล่อยออกมาในโลกโซเชียล
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ครูปอย
เรื่องของภาพถ่ายครูปอยอะไรเนี่ยขุดกันขึ้นมา
คือครูปอยบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดี
อันนี้คือคนใกล้ชิดบอกนะว่าคงจะมีการฟ้องร้อง
คนที่ปล่อยคลิปอะไรต่างที่มันทำให้ครอบครัวเสียหายต่อ
บอกว่าจิตใจของครูปอยแล้วก็ครอบครัว
ก็ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดกับใครนะฮะ
แล้วก็อิดโรยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็เตรียมที่จะฟ้องเนี่ยแหละครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของครอบครัวครูปอย
ครูปอยเพิ่งจะเสียเหมือนลูกแฝดไปแท้งลูกแฝดไป
แล้วก่อนหน้านั้นก็คุณลุงก็เสียไป

กลายเป็นความสูญเสียของครอบครัวสองเรื่องใหญ่ก่อนหน้านี้
แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ตัวสามีกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าทางครูปอยหลบพักใจไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะฮะ